เออ ได้ได้ได้ โอ้ โอ้ แต่ว่า

มันเป็นภูมินั่นอยู่ตรงใส่ยาแต่ว่ามันก็พอดอกมัน

โอ้ เออ เออ

ชัดดีตัวเลยเนาะใส่สักกล้องกับมา

อืม โอ้
ทั้งคอขาจังหน่อยเนาะ ครับ

สิ

ตัว
นะ อยู่เนี่ยนะ เออ เออ มาเนี่ย
ตันๆเว้ยไก่ตัวนี้ ตัวนี้หุ่นมันนะ
ใหญ่นะ ก็เลยหุ่นเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเป็นคนแต่ว่าเขาก็ว่าเอามันก็เห็นตัวนึงก็ใหญ่มันรอดเป็น
แม่นบ่ มันเลี้ยงอยู่มือมันได้หายาเลย